มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมฮะของรางวัลที่ต้องการมอบให้คุณผู้ชมนี่เอาไปเลย
แต่ว่าคุณผู้ชมต้องหยิบหนี้ขึ้นมาโทรศัพท์มือถือ
เตรียมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอนะฮะ
เพื่อตอบคำถามในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยว
แฮปปี้ด้วยนะเรา

แต่ต้องดูในช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย

พาไปงานสมรสหมู่
พาไปงานสมรสหมู่ที่สินสอดแบบตุ้มตุ้ม
โอ้โหงั้นไปดูกันฮะงั้นไปกันเลยค่ะ

จากสินสอดจะตุ้มแล้ว

งานแต่งอึงอ่างสินสอดสามล้านทองคำอีกสิบบาท

แล้วเนี่ยคุณเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนี่มากันหมดเลยนะ
กบเอ่ยเต่าเอ่ยอึ่งเอยหอยเอยปลาไหลไก่ปลากระต่ายมาหมดอะ

ส่วนสินสอดอย่างที่เห็นนี่คุณโอ้สามล้านบาทนะฮะ
แต่เป็นสีสันเท่านั้นเองนะคุณนะไม่ใช่เป็นเงินทองจริงนะ
แล้วดูสิศักดิ์ขีพยานมาร่วมงานกันสามร้อยกว่าคน
เขาจัดที่ไหนงานแต่งอึงอ่างคู่เนี่ย
เขาจัดที่บริเวณป่าชุมชนที่บ้านโนนศิลา

เป็นพิธีที่แบบโอ้โหขลังมีใบทะเบียนสมรสด้วยจ้า
ถูกต้องแต่คุณอยากรู้ไหมว่าเขาจะมาแต่งกันทำไมจริงจัง
เป็นจดทะเบียนสมรสใบเบอร์เรอร์บาร่าขนาดนี้

เพราะว่านายกอบตหนองขาเนี่ยนะบอกว่าจริงมันก็เหมือนกับ

จะให้คนในพื้นที่ร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว
ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็สัตว์ป่าไม่ให้ศูนย์พันธุ์
นี่แหละอันนี้คือกุศโลบายของเขา
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมแต่งแบบอึ่งอ่างสิบเก้าคู่ค่ะ

คู่ค่ะพอแล้ว พอแล้ว
เออส่วนเงินทองที่เขาเอาไปสามล้าน
คือไม่ใช่ธรรมบัตรจริงนะ
แต่ให้เป็นพิธีและเป็นกุศโลบายในการอนุรักษ์อึ่งอ่างนะครับ
คุณผู้ชมฮะจากเรื่องของอึ่งอ่าง
คราวนี้เราใส่หน้ากากกันบ้างไม่ใช่หน้ากากอนามัยนะ
มันต้องเป็นหน้ากากที่มีสีสันหน้ากากนานาชาติ
พาไปดูงานนี้ที่จังหวัดเลยฮะ

ทำไมทุกคนต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน
เพราะงานครั้งนี้ชื่อว่างานท่องเที่ยวเทศบาลเมืองเลย

สองพันยี่สิบสอง โอ้โหคุณ
ก็เลยเป็นขบวนพาเรทหน้ากากนานาชาติคุณ
นี่ถ้าเกิดว่าคุณบอกหน้ากากนานาชาตินี่มาจากชาติไหนบ้างคะเนี่ย?
มาจากลาวก็มา มาจากจีนก็มี เออ
มาจากเกาหลีก็นี่เลย

คืองานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์
วิถีชุมชนและกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างอาชีพของจังหวัดเลยเขานะฮะ
โดยสำนักงานเทศบาลเมืองเลยอำเภอเมืองเลยนะครับ
ปีนี้บอกว่าไม่ธรรมดายิ่งใหญ่กว่าทุกปี

คราวนี้หันมาใส่หน้ากากนานาชาติแบบนี้กันบ้าง
เพราะจังหวัดเลยขึ้นชื่อเรื่องของอะไร
ผีตาโขน ดังนั้นเขา มีเทศกาลผีตาโขนมีหน้ากากแบบนี้ก็ต้อง เอามาโชว์กันหน่อยใช่ ใช่ อืม
หน้ากากจากนานาชาติที่รับความร่วมมือจากหลายประเทศ

ก็เป็นสีสันเนาะ จริงคุณ

เขาก็จะมีซุ้มนิทัศกาลการจัดหน้ากากการอะไรต่างนานาเลย

พิธีเปิดเมื่อวานท่านประธานใส่หน้ากากหมดเลย

แต่ว่าวันนี้วันนี้ถอดหน้ากากได้ตามสมัครใจ

คุณผู้ชมค่ะนี่พาไปเที่ยวกันมาแล้วใช่ไหม
ฉันพาไปกินบ้างบางคนบอกว่าเที่ยงอะ
เดี๋ยวคล้อยบ่ายไปทำงานง่วงเอานี้ซะหน่อยไหมมะม่วงนี้หน่อยไหม
แบบน้ำปลาหวานกะปิโหวให้มันจี๊ดให้มันปรี๊ดให้มันจี๊ดจ๊าดหน่อยดีไหมคะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะนี่มากันแบบเป็นสูตรน้ำปลาหวานเด็ดเด็ดเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม เข็ดฟันเลย กินคำ เดียวนี้ตื่นเลย
คุณดูดูนี่เขาต้องเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยนะ
มาเคี่ยวเคี่ยวให้มันเหนียวเลยอะวันหนึ่งนี่
เขาใช้สี่สิบโลค่ะแล้วกุ้งแห้งเสน่ห์ของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้
รสเค็มของกุ้งแห้งที่ตัวฟูเนี่ยค่ะ
เอามาปั่นเลยนะห้าโลใส่ไปเลยจ้า
แบบนี้ค่ะแหมจิ้มไปตรงไหนก็เจอเนื้อกุ้งแห้ง
คือจะกินเลยหรือว่าจะทำยำมะม่วงก็ได้
หรือว่าจะเอามะม่วงมาจิ้มน้ำปลาหวานอย่างเดียวก็ได้นะฮะ

ร้านนี้เนี่ยนะคะไปหากันได้เลยอยู่ที่ตลาดนัดร้อน
อยู่หลังห้างโลตัสที่ศูนย์การค้าระยองนะคะ
ให้เบอร์ติดต่อเอาไว้ด้วยขึ้นหน้าจอ
ทีมข่าวของเราก็อยากส่งเสริมเรื่องอาชีพเส้นทาง ทำกินด้วย นะครับ ใช่ ค่ะ

ไม้กลายเป็นหินเราอาจจะเคยเห็นไม้เล็กกลายเป็นหินนะ

คุณผู้ชมนี่จะทำ สถิติ ไม้ กลาย เป็นหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ หรือเปล่าต้นไม้ที่กลาย เป็นหินต้อง

นี่ครับเราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตากนะฮะ
ท่านรองผู้ว่าตากเป็นประธานการแถลงข่าวจัดงานบันทึกสถิติโลก
ไม้กลายเป็นหินเพราะหลังจากตรวจสอบว่าต้นทองบึ้งนะครับ
ต้นทองบึ้งเป็นไม้เก่าแก่ที่เคยพบมากในพื้นที่ป่าดิบชื้น
ทางภาคใต้และบริเวณคาบสมุทรมาลายู
แต่คราวนี้มาอยู่ที่จังหวัดตากและเขากลายเป็นหินนะคุณ

นี่ฮะเส้นผ่าศูนย์กลางนี้เมตรแปดสิบโอ้ลำต้นใหญ่มาก

เมตรยี่สิบสองเซนติเมตร
ปัจจุบันกลายเป็นหินแล้วนะฮะแล้วก็ถูกน้ำกัดซะ
กร่อนเหลือหกสิบเก้าเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรคุณ
ถ้าจับตั้งนะคุณเท่ากับความสูงของตึกยี่สิบชั้น
ยาวมากจริงคุณผู้ชม และเขาคาดการณ์ว่ามีอายุไม่ต่ำกว่าแสนสองหมื่นปี

คุณก่อนหน้านั้นสถิติเดิมนะ
พบว่าไม้กลายเป็นหินที่มณฑลซินเจียงที่ประเทศจีนเนี่ย
ความยาวแค่สามสิบแปดเมตรแต่ของไทยความยาวเจ็ดสิบสองเมตรยี่สิบสองเซนติเมตร
แต่ปัจจุบันถูกกัดก่อนเหลือ หกสิบเก้า เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร
ค่ะนี่ขนาดกร่อนแล้วก็ยังยาวกว่าที่ที่จีนอีกเนอะ
แน่นอนฮะไม่ต้องพิจารณากันแล้ว
เพราะถือว่าเป็นไม้กลายเป็นหินที่ยาวที่สุดในโลก
ใครอยากไปดูนะไปที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย
ไม้กลายเป็นหินตำบลตากออกที่อำเภอบ้านตาก
จังหวัดตากอันนี้มหัศจรรย์จริงคุณอยากนำเสนอข่าวนี้มากเลย

แต่คุณผู้ชมอย่าเพลินเกินจนกว่าจะมาตอบคำถามของเรานะ
คำถามของเราบอกไปแล้วคำตอบของเราก็บอกไปแล้วด้วย
คำถามยังไม่ได้บอกสิคำตอบบอกไปแล้ว

เราอยากถามคุณผู้ชมค่ะว่างานแต่งอึ่งอ่างที่สินสอดสามล้านทองอีกสิบบาทเนี่ย
มีอึ่งอ่างเข้าร่วมพิธีกี่คู่
กี่คู่ฮะเมื่อกี้คุณอาริยาย้ำไปตั้งหลายทีแล้วนะ ใครทราบคำตอบแล้ว ใช่ค่ะ
เพื่อส่งคำตอบมาลุ้นรางวัลกับเรานะครับ
อย่าลืมฮะติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ให้เราได้ติดต่อกลับด้วยนะฮะ
แต่ว่าเบอร์ที่ท่านติดแฮชแท็กไว้เราไม่เอาขึ้นหน้าจอนะ
ผู้โชคดีจากการเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้ทีมงานของเรารู้สึกประทับใจคำตอบท่านนะฮะ
แจกวันละหนึ่งรางวัลเล่นทุกวันจันทร์พุธศุกร์
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนึ่งกรกฎาคมนะครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีด้วย
โอ้โหอยากได้ในยุคที่แบบของแพงแบบนี้
ได้การ์ดไปคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ
คุณสืบสกุลไม่ได้ดิฉันไม่ได้ทีมงานเราไม่ได้แน่นอน
เราจะให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ โอเคครับ